อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันจ้า
วันนี้พาไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลย

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนใกล้จะถึงไปดูผลไม้กันนิดนึง

แตงโมจินตราจ้ากิโลกรัมละสิบแปดบาทนะคะ
ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลกรัมละหกสิบบาท
ส้มโชกุลอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
เงาะโรงเรียนอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชม

แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าราคาสินค้า
หรือผลไม้เนี่ยจะปรับเปลี่ยนขึ้นลงยังไงด้วยหรือเปล่านะคะ